พาไปทานเตี๋ยวเป็ดที่จันทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหขายดิบขายดี
นี่ซูมกันให้เห็นชัดแบบนี้จะได้ฟินยามเช้านะครับ

อ่า เออไม่ต้องแย่งกันเหรอ
นี่ค่ะใส่มะระแบบนี้นะคะ
นี่ชื่อร้านดาเตี๋ยวเป็ดนะคะปักหมุดให้ก่อนเลย
เดี๋ยวหลายคนบอกว่าเดี๋ยวรสลินจะลืมปักหมุดอีกนะคะ
อยู่ตรงข้ามวัดโยธานิมิตรถนนท่าฉลับนะคะ
ก่อนถึงแยกค่ายเนินวงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
คุณยุพดาสิริภัยบูลหรือว่าเจดา

แล้วบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเธอเป็นชาวบุรีรำนะ
แต่ได้สามีเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีมาเปิดร้านที่นี่
ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทำมาแล้วนะคะ
อะไรก่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ทำมาแล้ว
ก็เลยมีการเอาสูตรมาปรับกันปรับไปปรับมา
ให้ถูกปากถูกใจชาวจันทร์นะ
ปรากฏว่าที่นี่ขายดีมากจะเน้นอะไร
ข้อกังวลของก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยเขากังวลอะไรกันพี่เบิร์
คือบางคนเขาไม่กินเป็ดเขาบอกว่าสาบ
อันนี้ใช่เลยนี่แหละค่ะเจ๊ดาบอกว่า
บางคนไม่ทานเพราะว่าเนื้อมันสาบใช่ไหม
มีวิธีทำให้เนื้อไม่สาบค่ะเพราะที่นี่เน้นเข้มข้น
ไม่เข้มข้นเราไม่กินเครื่องเทศ
เครื่องเทศต้องเข้มข้นเลยนะคะทำให้เป็ดไม่มีกลิ่นสาบ
แล้วใช้มะระเป็นตัวชูโรงด้วยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็ดตุ๋นมะระปกติได้ยินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อันนี้เป็ดตุ๋นมะระค่ะคุณผู้ชมทุกเช้านะ
เจดาบอกว่าต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลย
ไก่ยังไม่ขันเลยอะค่ะไก่ยังไม่ได้เจ็บคอเลยอะ
ตื่นแล้วตื่นมาทำน้ำซุปก่อน
ตุ๋นน้ำซุปตั้งแต่เช้าเลยสักประมาณตีสี่ตีห้านะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ตุ๋นเป็ดเขาใช้วิธี
อันนี้คือแบบใช้เตาถ่านเนี่ยเห็นไหม
เตาถ่านตั้งไฟอ่อนตุ๋นนานกว่าสองชั่วโมง
ทำให้เนื้อเป็ดเนี่ยนะคะมีรสชาติกลมกล่อม

แล้วอะไรล่ะเนื้อเนี่ยคือละลายในปากอะ
นุ่มจุ้ยเปื่อยเลยเหรอค่ะค่ะ

ผู้หญิงมีคันและคนแก่ทานฟรีนะคะ

ใช่เนี่ยครับ ครับ ตีนไก่ ชอบกินตีนเหรอ

สลินรูดออกมานี่กระดูกไม่แตกนะเออ

น้ำจิ้มนี่ทีเด็ดมากเลยนะคะผู้สูงอายุออม
พี่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเกณฑ์ไม่ได้ คนแก่นี้ต้องอายุแปดสิบปีขึ้นไปหรือพี่ต้นได้คะ ทำไมนะ ของเราแค่หกสิบเองเอาเล่นเขาหน่อยเขาจะได้นอนหลับฝันดี
ใครอยากไปท้าลองความอร่อยนะครับ
ไปได้อุดหนุนกันได้ค่ะร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง

หยุดเฉพาะวันที่สองกับวันที่สิบเจ็ดของเดือนทำไมอะ อ่า

เดี๋ยวนะให้ฉลองหรือให้ทำใจ

หยุดใช้ตังค์ ไม่ใช่โดนกินใช่ไหม
ก็เลยถามว่าให้ฉลองหรือให้ทำใจ
เพราะหยุดหลังจากวันที่สลากออก

เดี๋ยวเจ็บคอเบอร์โทรศัพท์ไปเลยแล้วกันนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด